และยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมค่ะพูดก็พูดนะ
หลายคนตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่า
เอ๊ะดาราที่เขารวยอู้ฟู้อ้าฟ่าเนี่ย
จริงแล้วที่มาของเงินเนี่ยมันได้แต่ใดมา

ใช่ซึ่งก็มีดาราเข้าไปมีชื่อเอี่ยวผัวพันเยอะแยะมากมาย
เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์หนึ่งในนั้น
ก็คือชื่อของหมอฤทธิ์หรือว่าฤทธิ์เดอะสตาร์ของเราซึ่งงานนี้ค่ะหมอฤทธิ์เนี่ยถูกถามเรื่องนี้ถึงกับน้ำตาแตกกลางวงสัมภาษณ์เลยคุณผู้ชมค่ะ หายหน้าหายตาจากงานอีเวนต์ไปพักใหญ่เลยนะ
เพราะว่าหมอฤทธิ์เขาต้องไปทุ่มเทให้กับการทำธุรกิจคลินิกเสริมความงามค่ะ

ล่าสุดมาออกงานอีเวนต์ทั้งทีก็เลยได้อัปเดตชีวิต
ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว
ซึ่งหมอฤทธิ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะชีวิตแฮปปี้ดี
ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเพราะว่าอยากจะทุ่มเทให้กับธุรกิจที่ตั้งใจสร้าง
ซึ่งแม้ว่าจะลุยมาได้สองปีกว่าแล้ว
แต่ก็ตั้งใจขยับขยายสาขาเพิ่มขึ้นเพราะว่าคลินิกเขาไปได้ดีเลยนะ

กำลังปังเลยนะคะและที่สำคัญคือเขามีเป้าหมายที่ใหญ่
แล้วก็อยากทำให้เสร็จเพื่อตอบแทนพนักงานที่สู้มาด้วยกันค่ะ
พอถามเรื่องความสำเร็จของหมอฤทธิ์เจ้าตัวบอกโอ้โหพี่
ยังอีกไกลเลยแล้วก็ยังไม่ได้รวยถึงขั้นที่เป็นเศรษฐี
พร้อมกับแจกแจงถึงคลิปที่ทำก่อนหน้านี้
เรื่องควักเงินซื้อบ้านไงจำได้ไหมซื้ออุปกรณ์เข้าคลินิก
ภายในวันเดียวควักเป็นร้อยล้าน
จนมีดราม่าต้องออกมาเคลียร์กันยกใหญ่นะคะ
ซึ่งพอถูกถามเรื่องความรวยจนถูกชาวเน็ตจับจ้อง
หมอฤทธิ์ก็ถึงกับปล่อยโฮเลยค่ะ
คือเขาบอกว่ากว่าจะพาธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้

แล้วยิ่งมาเจอคอมเมนต์แซะที่ว่า
ร่ำรวยแบบนี้อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
ต่างจากคนดังที่มีเอี่ยวเว็บพนันหรือเปล่า

แล้วก็ยืนยันรายได้ที่มีเนี่ยมาจากการทำงานอย่างบริสุทธิ์ค่ะ
ดูกันบังเอิญมีน้องเราเอออยากได้บ้านพอดี

ฤทธิ์ว่าฤทธิ์หนักมากหนักมาก
แล้วก็สู้มากเพราะว่าฤทธิ์ตั้งโกอะไรไว้บางอย่าง
กับตัวเองว่าว่าฤทธิ์จะทำมันถึงเมื่อไหร่

ก็เลยลุยตั้งแต่ตอนนี้เต็มที่ไปเลย

มันคืออันนี้ก็อยู่กรุงเทพคนเดียว

บางคนก็พูดแบบว่าในแง่แบบว่า

ไปเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือมีใครให้เงิน
เขาเรียกนะให้เงินมาลงทุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จะโดนโยงหมดซึ่งพอฟังปุ๊บอุ้ย
ความสำเร็จที่เราอุตส่าห์สร้างมันมาด้วยตัวเราเอง
มันไม่ได้ง่ายนะอะไรอย่างนี้
อย่าว่านี่อยู่กับหมอฤทธิ์ตลอดนะทำทุกอย่าง
เดี๋ยวไปอยู่กับเขาตอนไหนอยู่ตลอด ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนที่เขาทำคลินิก
เพราะว่าน้องก็ปรึกษาใช่ตั้งแต่สาขาแรกจนถึงสาขาปัจจุบันที่ขยายไป

มีเงินขยายสาคงสาขาคุณเดี๋ยวนี้คนรักสวยรักงามมากขึ้น

เราเองยังจิ้มเลยถูกไหมล่ะ
มาพูดถึงอีกหนึ่งหมอที่มาร่วมงานเดียวกัน

นี่ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับอาการป่วยที่หลายคนเป็นนะ

ซึ่งหมอเจี๊ยบเองบอกว่าเนี่ยเป็นโรคแพนิคมานานเกือบสี่ปีแล้วค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้นะหมอเจ๊บอกว่าอาการค่อนข้างรุนแรง
ก็เลยต้องกลับมาโฟกัสเรื่องของสุขภาพตัวเองมากขึ้น
แบ่งเวลาดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้มากขึ้น
พร้อมกับตั้งเป้าหมายว่าจะไปใช้ชีวิตให้มากขึ้น

วันหนึ่งร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็มันฟ้องแต่ละคนมันฟ้องหลายหลายหลายแบบเนอะบางคนสุขภาพกายแต่ของเจี๊ยบเนี่ยก็คือสุขภาพใจหรือว่าอย่างเงี้ยมันมันฟ้องออกมาเลยอยู่ดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยหายใจไม่ออกขึ้นมาแล้วก็รู้ด้วยนะว่าไม่เป็นอะไรไม่ตายแต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้จะรู้ว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้เลยเวลาอยู่ห้องฉุกเฉินเนี้ยจะเจอคนที่มาด้วยอาการแพนิคเยอะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่โรคที่เราแค่ฟังว่าไอ้แพนิคเป็นโรคธรรมดาใครก็เป็น

ฮิตฮอตมากในช่วงนี้ แต่ใดๆคือชอบบ้านหมอเจี๊ยบมากเวลาหมอเจี๊ยบพารีวิวบ้านใช่บ้านสวยทุกมุมเลยนะคะ